กลับมาช่วงนี้นี้
ขอเชิญพับกบพบกับ
ขอเชิญพบกับคุณผู้ชมค่ะพี่นางสิริพร
รยใหญ่โปรยเยอะขนาดนี้เพราะว่าอะไร
กว่าจะกลับมาแฟนมิติ้งคุณผู้ชม

พี่นางไปไหนจ๊ะช่วยกลับมาจากแฟนมิตติ้งอีกทีนึง

ล่างครั้งล่าสุดคุณผู้ชม

บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
สองคนเลยเหรอ

โปรยซะใหญ่เลยว่าแฟนมิตติ้งของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์
แต่ทำไมมีคุณอาภาพรมาด้วย

ฉันคือจองตำแหน่งหน้าห้านแน่นอน
งานในวันนั้นคือสนุกสนานมาก

มาลัยที่แฟนมอบให้พี่นางก็แน่นเหมือนเดิมเลย
มีแบงค์ม่วงแบงค์เทาจัดเต็มกันเลยไม่แพ้

แขกรับเชิญที่มาเซอร์ไพรส์แฟน
พี่ฮายอาภาพรยังไงล่ะคะ

แต่ว่าปรากฏว่าพี่ฮายเนี่ยทุ่มสุดตัวเลย

เพื่อมาร่วมจอยกับเพื่อนรุ่นพี่ในงานนี้

เราขอคูณสามไปด้วยเลยละกัน
ความม่วนของนี่ดอกอ้อทุ่งทอง
วันงานเทศกาลผ่านมา

ทันทีที่เพลงขึ้นแต่ละเพลงโอ้โหแต่ละคนออกมาวาดลวดลายกันหน้าเวที

แฟนคลับนิดนึงไม่ใช่ใครจะมาร่วมงานก็ได้นะ
เขาคัดคนมาแล้วหกสิบคนเท่านั้น
ก่อนจะเริ่มงานค่ะพี่นางได้ให้สัมภาษณ์กับพี่ดุดดิวบอกว่า
ปีที่พี่หายไปคิดถึงมากเลย
ชื่องานคือคิดฮอดที่กอดได้
เออแต่เพลงเขาคือเมื่อกี้ที่ร้องไป
คำถามสุดฮอดเอี๊ยงคิดฮอดแต่กอดว่าได้
แต่งานนี้คิดทอดแต่กอดได้แล้วนะ
ซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อไว้แก้จากเพลงคิดฮอดกอดว่าได้ของพี่นางนั่นแหละ
เป็นการบอกแฟนว่าตอนนี้มาเจอกันมากอดกันได้แล้วนะ
ปีที่หายไปพี่นางใช้เวลาส่วนใหญ่กับการมูเตลู

บอกเลยว่าเช็คอินเดินสายบุญเยอะมาก
และล่าสุดค่ะก็มีผลงานม่วนอย่างเต้ยซิ่ง
เออมาเอาใจสายแดนด้วยนะคะ

คิวแน่นอีหลีอีหลอกระดอกระเดี้ยเลยจ้ะ
เขาบอกว่าพูดแบบภาษาบ้านเท่าเนอะ
แม่ข่อยกลับมาแล้ว แม่ข่อยกลับมาแล้ว

ที่เคยร้องเคยลำเคยเต้ยอะไรอย่างนี้

รถแห่นี่ทำมาก่อนใครเลยนะคันใหญ่ด้วยนะคะ
ตอนนี้กลับมารับงานแล้วนะคะโอ้งานเยอะแล้วอะ
หลายงานแล้วสงการนี่เต็มหมดแล้ว
ค่ะเต็มหมดแล้วหลวงพ่อหลวงพ่ออยากดูนะคะก็
จากวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่สิบหกก็

ฟังกันชัดแม่กลับมาแล้ว
สุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวเราได้ฟังกันแน่นอน
สำหรับเต้ยซิ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะ

เขามีรถด้วยรถแห่เขา